ผู้สงสัยว่าจะติดเชื้อเพื่อวินิจฉัยและเข้าสู่การรักษาโดยเร็วที่สุด
สนับสนุนให้เตรียมความพร้อมของบุคลากรสถานที่และทรัพยากรให้เหมาะสมกับสถานการณ์
สนับสนุนให้ข้อมูลข้อที่จริงด้านวิชาการของแต่ละราชวิทยาลัยและวิทยาลัย
สนับสนุนให้ประชาชนทุกคนได้รับวัคซีนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
สนับสนุนให้ประชาชนได้ฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุดไม่ว่าชนิดใดเพราะสามารถลดความรุนแรงของโรคได้
และสุดท้ายสนับสนุนให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด
เพื่อสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้
นี่คือแถลงการแปดข้อของแพทยสภาครับ

คือเข็มแรกเนี่ยให้ทั่วถึงแล้วก็ถ้า